ทีมข่าวเราไปคุยกับแม่ของหนึ่งในแรงงานไทยที่จังหวัดลำปางนะคะ
คือแม่เนี่ยเปิดคลิปคลิปหนึ่งให้ทีมข่าวดู
แม่เปิดให้ดูแล้วแม่ก็ร้องไห้ไปด้วย
บอกว่าเนี่ยเป็นคลิปของลูกตอนหาที่หลบภัยจากการถูกกลุ่มฮามาสบุกถล่ม
แล้วแม่บอกว่าแม่ได้ข่าวร้ายมาแล้ว
ว่าลูกแม่ถูกยิงเสียชีวิตค่ะ
นี่ค่ะลูกแม่ก็คือคุณประพลในปงเครือวัยสามสิบสองปีคนนี้นะคะ

ก็ไปทำงานภาคการเกษตรที่อิสราเอลติดกับฉนวนกาซ่านี่แหละ
คุณแม่เอาให้ดูบอกว่าคลิปนี้เนี่ยคือคลิปวันที่เจ็ดตุลาคมเลย
ก็จะเห็นว่ากลุ่มแรงงานไทยพากันออกมาดูเหตุการณ์ถล่มยิง
แล้วก็ชวนกันไปหาที่หลบภัยนะคะ
ซึ่งคุณแม่บอกว่า พอรู้เรื่องปุ๊บนี่แม่รีบโทรหาลูกชายเลย
แต่ไม่มีคนรับสายทั้งที่ปกติลูกจะโทรกลับมาหาแทบทุกวัน
จนกระทั่งไปเจอคลิปข่าวนี้ถูกนำเสนอผ่านสื่อ
ว่ามีแรงงานไทยถูกคนร้ายกราดยิงในแคมป์คนงาน
ในคลิปแม่บอกแม่จำได้ว่านี่คือลูกแม่
ผมยาวใส่เสื้อสีเทา
แม่บอกว่านี่คือภาพสุดท้ายแล้วที่แม่ได้เห็นลูก
หลังจากนั้นแม่ก็ไม่รู้ว่าลูกไปหลบอยู่ที่ไหน
เพื่อนแรงงานไทยสามคนที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์เดียวกันเนี่ย
ติดต่อมาบอกว่าลูกเสียชีวิต
แม่บอกใจแม่สลายเลยนะคะ
แม่บอกว่าลูกชายจริงทำงานครบสัญญาจ้างห้าปีแล้วนะพี่อุ๋ย
แต่ด้วยความที่เป็นคนทำงานเก่ง

ใช่ค่ะเพื่อจะให้ช่วยสอนงานคนมาใหม่
จะกลับบ้านอยู่แล้วเพราะว่าสัญญาก็คือจบเรียบร้อยแล้ว

แม่บอกว่าตอนนี้เนี่ยรู้ข่าวเบื้องต้นจากเพื่อนร่วมแคมป์ ครับ

แม่ยังหวังปฏิหารอยู่นะว่าลูกแม่อาจจะยังรอดก็ได้
เพราะมันยังไม่มีรายงานอย่างเป็นทางการใช่ไหม

อาจจะยังรอดอยู่ก็ได้ตราบใดที่แม่ไม่เห็นร่างไร้ลมหายใจของลูก
แม่จะขอเชื่อว่าลูกแม่ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
ก็บอกว่าแม่อันเตี้ยนะน้องทำงานก่อนสอนคนใหม่อยู่ เพราะว่าเริ่มสอนอืม
คนมาแล้วจะกลับบ้านอะไรอะเจ้า เนี่ย เนี่ย เนี่ยลูกบ้านน้องเนี่ย มันมั่นใจว่าคิดว่าเป็นไปได้ ว่าหายไป น้องว่าลูกน้องปะเหลี่ยละถ้าเหลี่ยนี่มันต้องโทรมาน้องเพราะมันเป็นห่วงน้องสุดๆอะ ปกติติดต่อกันได้ทุกวันอยู่แล้ว
คราวนี้แม่บอกหน้าตาแจ่มใสขึ้น
บอกคนที่รู้จักลูกชายส่งภาพมาให้ดู
ว่ายังไงจากที่ดูภาพแล้วเนี่ยคลิปที่วิ่งหนีกลุ่มฮามาส

แล้วก็ติดต่อลูกไม่ได้ก็เลยว้าวุ่น

ตกกังวลกลัวว่าลูกแม่จะตายอะ
พอตั้งสติได้ดูรูปดูคลิปอีกครั้ง

เชื่อสุดใจว่าลูกแม่คงจะยังปลอดภัย
อยู่ในหลุมหลบภัยสักแห่งนั่นแหละ
ประเทศอิสราเอล ชื่อประพลทนายโปงเจียขอเฮือรอดกลับมาบ้านเป็นตัว
เป็นตนเด้อไปเป็นคน
ก็มาเป็นคนเด้อจะได้ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้รอดปลอดภัย เด้อสาธุขอกลับมาบ้านเป็นตัวเป็นตนเด้อเป็นคนเด้อไปเป็นคนก็มาเป็นคนเด้อขอกลับมาบ้านเร็วๆเด้อแม่ก็รออยู่บ้านนี้เด้อสาธุ ค่ะก็เอาทุกทางแหละเอาจริง คือเพื่อน
ส่งคลิปมาให้ดูใหม่ ให้คุณแม่ดู ใช่ แม่บอกไม่ใช่แล้วแหละลูกแม่ท้วมกว่านี้
ไม่ใช่คนนี้ ไอ้คลิปแรกที่แม่เข้าใจเนี่ย ดูแล้วไม่น่าใช่แล้ว ขอให้รอดปลอดภัยเพียงแต่ว่าตอนนี้แม่ก็ยังติดต่อไม่ได้นะ
แม่บอกอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกชายแม่แล้วไม่ใช่ประพลใน

เพียงแต่ประพลในตอนนี้คุณแม่ก็ยังติดต่อไม่ได้